วอเล็กบอลหญิงที่ตอนนี้กำลังทำการแข่งขัน
อยู่ที่กีฬานักเรียนแห่งอาเซียน

เคยฝึกซ้อมอยู่กับนักวอเล็กบอลหญิงไทย
รุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีค่ะ
ซึ่งเมื่อเธอก็หวังนะคะว่าจะนำเอาประสบการณ์
ที่ฝึกซ้อมกับทีมชาติรุ่นพี่ค่ะ

ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
ตบลูกยางสาวนักเรียนไทยอายุไม่เกินสิบแปดปี

โชว์ผลงานชนะสิงคโปร์อินโดนีเซีย
และมาเลเซียแบบไม่เสียเซตเลย
และด้วยระบบการแข่งขันเรียงผลคะแนนจากการพบกันหมด

นักวอเล็กบอลหญิงชุดนี้นำทับด้วยนักกีฬา
ที่เคยผ่านเวทียุวชนหญิงอายุไม่เกินสิบแปดปี
แชมป์โลกที่ประเทศเปรูเมื่อปีที่แล้ว
ทั้งสิริยากรอุปดิษฐ์นพัฒน์สอนอมรินรัฐ

พร้อมกับหลายคนที่ได้เก็บตัวกับแคมป์ทีมชาติชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปี
เป็นโอกาสให้พวกเขานำประสบการณ์ที่ได้รับ
แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน
เป้าหมายร่วมกันคือการคว้าแชมป์รายการนี้
น่าจะได้เพื่อนแล้วก็ประสบการณ์ใหม่เข้ามาเรื่อย
ให้พัฒนาฝีมือค่ะ แล้วก็การมีความสุขกับการเล่นวอลเลย์ด้วยค่ะ
ถ้าเอาความเป็นจริงก็อยากแก้แค้นคืนค่ะอยากได้แชมป์กลับมาคืนที่เมืองไทยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะก็อยากให้คนไทยมีความสุขว่า
เราทวงแชมป์กลับมาคืนแล้วนะ
แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่ เก็บความประทับใจไว้กับตัวนักกีฬาแต่ละคนครับผม
สิ่งที่ต้องปรับคือสมาธิในเกมการแข่งขันครับแล้วก็ การเสิร์ฟ การเสิร์ฟยังไม่แน่นอน
กีฬานักเรียนแห่งอาเซียนหรืออาเซียนสกูลเกมปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่
แต่เคยงดจัดการแข่งขันวอเล็กบอลสองครั้ง
วอเล็กบอลหญิงนักเรียนไทยเป็นทีมชาติที่คว้าแชมป์สูงสุด
ครั้งล่าสุดพ่ายแพ้แก่อินโดนีเซียตกเป็นรองแชมป์
เล็กบอลหญิงรอบชิงชนะเลิศอาเซียนสกูลเกมส์ครั้งที่ แปด
นักเรียนไทยจะลงทำศึกเพื่อทวงแชมป์จากอินโดนีเซีย
ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
แฟนกีฬาวอเล็กบอลเดินทางมาให้กำลังใจพวกเธอได้
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่